กล้วยทอดนะครับจากคุณยายอายุเนี่ยครับร่วมร้อยปี
แต่คุณยายแข็งแรงมากคุณ
จะบอกว่าคุณยายยืนทอดกล้วยทอด

ยายคุยหรือเปล่าวัยเก้าสิบเก้าปี

คุณยายอายุ เก้าสิบเก้า ปีจริงๆนะครับ
แม่ค้าสูงวัยที่ยืนขายกล้วยทอดมันทอดขนมไข่กรกกระทา
ด้วยท่าทางที่คล่องแคล่วคนนี้นะครับดูแล้วก็ธรรมดาทั่วไป
หากไม่ถามอายุดูแค่หน้าตาก็จะคงคิดว่าประมาณเจ็ดสิบปีแล้วไป
จริงแล้วนะครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมครับ
อายุ เก้าสิบเก้า ปี
คุณยายจำลองวงหงษากลัวจะไม่เชื่อว่าอายุเฉียด

เลยควักบัตรประชาชนมาโชว์ให้เห็นชัดๆครับครับ
คุณยายเกิดวันที่ หนึ่ง เมษายนพศ สองพันห้าร้อย
ชีวิตคุณยายนะครับผ่านความทุกข์ยากในยุคสงครามโลกครั้งที่สองมาแล้ว
สามีและลูกชายสองคนได้เสียชีวิตหมดแล้วครับ
ปัจจุบันอยู่กับหลานและเหรนที่บ้านใกล้วัดโคกมะตูมครับ
คุณยายจำลองว่าเล่าว่าทุกเช้าตีสี่

จะตื่นมาเตรียมทำขนมไข่นกกระทา
กล้วยทอดมันทอดฟักทองทอด
จัดใส่ถาดขึ้นรถเข็นคู่ใจ
เดินเข็นขายไปตามถนนองค์พระพระองค์ดำนะครับ

จุดที่หน้าโรงพยาบาลรัตนเวทเด็ก

ระยะทางไปกลับจากบ้านประมาณสองกิโลเมตร

กลับบ้านพักผ่อนขายทุกวันไม่มีวันหยุด
กำไรวันละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท

ไม่เป็นภาระของใครนะครับค่ะ
นอกจากนี้ยายยังมีเบี้ยผู้สูงอายุรายเดือนอีกด้วยนะครับ

โชคดีที่ไม่มีโรคประจำตัว

คุณยายอายุประมาณนี้จะมีโรคประจำตัว
เบาหวานความดันอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ครับบอกว่ามีปวดเมื่อยขาบ้าง
ก็คุณยายเดินวันละสองกิโลเมตรอะเนาะ ใช่ อุ๊ยคุณ
แต่อายุขนาดนี้ถ้าเกิดยังแข็งแรงแบบนี้

น่าจะมาจากชอบกินข้าวกับน้ำพริกผักต้ม
และปลาต่างนะครับ
ดื่มน้ำสะอาดเยอะออกกำลังกายบ้าง
ทำอารมณ์แจ่มใสยิ้มแย้มตลอดเวลา
ค่ะ ป้าอยากไปอุดหนุนคุณป้า
ใครอยากไปอุดหนุนคุณยายคุณยายนะครับ

คุณยายเดินไปตามที่ถนนพระองค์ดำ

โอ้นี่แหละค่ะคุณยายขายอยู่ตรงสองจุดนะคะ
หนึ่งเลยคือจุดหน้าโรงพยาบาลรัตนเวทเด็ก
แล้วก็ที่หน้าร้านเซเว่นอีเลเว่น

ถูกแชร์ไปในโลกโซเชียลเยอะเหมือนกันนะครับ
ก็ไม่น่าเชื่อว่าอายุคุณยายจะร้อยปี
แต่คุณยายสามารถที่จะยืนได้อย่างแข็งแรงหลังตรง
ทอดกล้วยทอดได้ คีบกล้วยทอดได้ ใช่
นี่ไงบอกแล้วคุณกลับไปถึงบ้านนะ
รีบตำน้ำพริกผักต้ม จิ้มกินตลอดตลอดครับ
กินปลาด้วยกินน้ำสะอาดแบบที่คุณยายบอกด้วยนะคะ